หน่อยละกันค่ะแท็กซี่มิเตอร์เทอร์โบ
เทอร์โบที่ว่าเนี่ยมิเตอร์มันขึ้นแบบเร็ว

เนี่ยลูกศรแดงที่ชี้เอาไว้นะคุณผู้ชมดู

คือวินาทีละสองบาทสองบาทสองบาทแบบนี้

มันก็ไม่ใช่ว่าจะวิ่งเร็วอะไรรถมันติดอยู่นะ
วิ่งแบบปกติเลยข้างหน้าน่ะเขายังเหยียบเบรกอยู่เลย

นั่งจากไหนมาว่าสามร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย
นี่นี่เขาขึ้นจากตรงดอนเมืองมานะพี่เบิร์ต

แล้วเนี่ยเธอบอกเลยบอกว่าเฮ้ย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเธอแบบไม่ไหวแล้วอะ
นี่ขึ้นมายังไม่ทันเท่าไหร่เลย

อะ โอ้ นี่นี่เห็นไหมเห็นบอกจากดอนเมืองเนี่ยจากดอนเมืองถึงก่อนขึ้นทางด่วนเดี๋ยวก่อนพี่ เบิร์ตจากดอนเดืองจากดอนเมืองก่อนขึ้นดินแดงทางด่วนเนี่ย เดี๋ยว ก่อนนะจาก ดอนเมืองดอนเมือง

ไม่ฮะ ก่อนถึงออฟฟิศเราอะ มันสามร้อยเลยเหรอ

จริงสามร้อยต้องไปปฐุมแล้ว

ก็เหมือนกับแบบมากดหยุดมิเตอร์เอาไว้
หยุดเวลาเอาไว้ที่เท่าไหร่คะสามร้อยสี่สิบเจ็ดบาท
มิเตอร์วิ่งเร็วอย่างกับน้ำหลาก
แล้วพอเห็นแบบนี้เนี่ยคนขับคงเห็นแล้วล่ะว่าถ่ายคลิปไงเลยกดหยุดเอาไว้
เธอเล่าเพิ่มเติมด้วยแหละว่าก่อนลงรถเนี่ยเธอดันคืนใบเสร็จไป
ก็เลยไม่มีชื่อคนขับแล้วก็จำชื่อคนขับไม่ได้ด้วย
พอจะทวงคืนแท็กซี่บอกว่าจะต้องเอาไปส่งรายงาน
ก็เลยทำให้เธอทำอะไรไม่ได้ ถามว่าอ้าวแล้วทะบงทะเบียนล่ะอื ม
เธอแจ้งเลขทะเบียนแท็กซี่ตามภาพที่ถ่ายเอาไว้

เอออย่างนี้ก็พอได้แล้วเนี่ย ใช่ก็ถ้าเกิดว่า

กรมการขนส่งต้องตรวจสอบนะ เผลอๆทางสนามบินเองก็ต้องตรวจสอบด้วยเถอะ โอ้โ ฮ ไม่ เอางี้นะเอาเราลองคิดเป็นแบบ ว่าอะทั้งแง่ดีแง่ร้ายอะแง่ดี หรือมิเตอร์เขาเสียไหม มันเสียมันก็เลย run ไปเรื่อย เออ อืมค่ะอะ ถ้าเกิดว่า
มิเตอร์เสียอย่างน้อยตัวโชเฟอร์เองจะรู้
ขึ้นมาเท่าไหร่คะ ก็ได้ อะมันต้องอย่าง นี้ แต่อันนี้อันนี้เขาทำยังไงนะเขาไปกดหยุด
ใช่ไหม ทำซะเหมือนผู้โดยสารไม่ได้กินข้าวเลย
สามร้อยกว่าบาทจากดอนเมืองจะไป
เลยด้วยนะ เออนะต้องตรวจสอบค่ะ เออ